คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องการเมืองวันนี้
จะเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มของพลเอกประยุทธ์จันโอชาค่ะ
คือหลังจากที่เมื่อวานนะคะเสร็จสิ้นการประชุมร่วมรัฐสภา

วันนี้ก็ไปทำเนียบรัฐบาลด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะคะ

นายกครับ นายกครับ

ไม่อยู่ไหนวะ โอ้โวยกัน อ๋อขอบคุณครับกลับด้านเลย ขอบคุณนะ
โอ้โหคุณเขมสอนได้ยินเสียงอะไรไหม

ใช่ก็ยิ้มอยู่สักสามช่วงจังหวะได้สั้นนะคะ
คือเป็นช่วงที่พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

พลเอกประยุทธ์ก็หยุดเดินแล้วก็หันมาคุยกับนักข่าวนะคะ
ก็ยกมือไหว้บอกว่าขอบคุณนะครับทุกคน
ก็ที่ถือเอกสารอันนี้นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวนายกก็จะพูดตามนี้
เอาเอกสารไปดูเลยแล้วกันคือไม่ต้องฟังที่นายกพูด

เอาอย่างนั้นเหรอ ใช่มีกระดาษให้เลยไง
พระคุณฮะ ครับ ค่ะ ท่านนายกก็ช่วงเช้ามาที่ตึกไทยคู่ฟ้านะคะ
ก็ยิ้มแย้มมาแต่เช้าเลยค่ะก็มีการสื่อสารผ่าน
พลโทวีรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ขอบคุณประธานและสมาชิกของทั้งสองสภาที่ให้การสนับสนุน
ทำให้การประชุมเป็นไปอย่างเรียบร้อย
ขอบคุณประชาชนที่ทำให้การเลือกตั้งลุล่วงไปได้ด้วยดี
แล้วก็ย้ำว่าคะแนนเสียงที่ได้มาได้มาจากสสก่อน
กฎกติกายืนยันจะปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดนะคะ

ก็ชนะคู่ชิงที่ได้สองร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอขั้นตอนการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้วก็โปรดเกล้าลงมานะครับ
หลังจากนั้นภารกิจต่อไปของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็คือการตั้งคอรมอใหม่ขึ้นมาทำงานแทนรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับ
แต่ทีนี้ที่เคยคุยกันไปก่อนหน้านี้ว่ามีข่าวว่า
พักร่วมรัฐบาลทั้งหลายกับพลังประชารัฐจะได้กี่กระทรวงกี่เก้าอี้
วันนี้มีข่าวว่าขอล้มดิวแล้วขอคุยกันใหม่

ใช่แล้วก็จะไปส่งผลกระทบกับการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมจากภูมิใจไทย
ว่าการพาณิชย์และว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากประชาธิปัตย์นะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวนะครับในกลุ่มสามมิตรของพรรคพลังประชารัฐ
ที่ก็มีข่าวว่าเขาก็มุ่งมั่นว่าอยากเข้ามาดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
หนึ่งในกลุ่มสามมิตรของพักพลังประชารัฐ
บอกว่าอาจเป็นแนวทางหนึ่งนะสำหรับการที่จะต้องขอเจรจาเกลี่ยกระทรวงกันใหม่
คาดว่าใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น
ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุธินแกนนำกลุ่มสามมิตรของพรรคพลังประชารัฐ
ยอมรับว่าหากว่าตัวเองหรือว่ากลุ่มสามมิตร
ไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
สิ่งที่ไปหาเสียงกับประชาชนไว้ในภาพรวมคงเสียหาย
ขณะนี้ยังถือว่ากระบวนการเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่ง
ซึ่งสุดท้ายแล้ว นายรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

สมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าเรื่องเจรจากระทรวงเนี่ยเหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นนับหนึ่ง
แต่พักอื่นพักร่วมอย่างประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยอาจจะบอกว่าเอ้าไม่ได้นับหนึ่งไปแล้วเหรอ พรรคอื่นก็บอกว่าก็คุย
กันไปแล้วไง ก็ตามที่คุยกันไง นายจุรินทร์ ก็ชื่อกระทรวงนี้มันมาอยู่ทางนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าปัญหาการจัดสรรตำแหน่งเป็นเรื่องภายในของ
ชาธิปัตย์ก็คุยกันไปจบแล้วไง ครับนับหนึ่ง
เรื่องที่พักจะผลักดันให้เร็วที่สุดก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
อันนี้คาดว่าจะได้โคต้าตามนี้
ส่วนพักภูมิใจไทยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักก็บอกว่า
ถ้ามีการล้มดิวจริงก็จะขอเพิ่มแล้วกันจากดิวเดิม

คือคุณอนุทินเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอด

ก็ย้ำว่าโคต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ยังไม่มีใครพูดเป็นอย่างอื่น
พักก็ย้ำไปแล้วว่าเราต้องการไปทำงาน
ไม่ได้ไปต่อรองตกลงยังไงก็เป็นไปตามนั้น

แล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่แจ้งอะไร
เอามากขึ้นไม่รู้นะ เหมือนไม่รู้เหมือนขู่ไกลหรือเปล่า
แล้วเจรจาใหม่เดี๋ยวขอมากขึ้นนะ
ไปดูควันหลงหลังการโหวตเลือกนายกเมื่อคืนหน่อยนะฮะ

ทีนี้มีในส่วนของการงดออกเสียงอยู่สามเสียงสอง
ในสามก็คือประธานกับรองประธานรัฐสภาอันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจนะครับแต่มีหนึ่งเสียงเนี่ยมาจากทางภูมิใจไทยที่งดออกเสียงนะฮะซึ่งนี่คือพรรคร่วมรัฐบาลที่ตกลงกันแล้วว่าต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับหนึ่งเสียงนี้คือนายสุริพงษ์อังค

เพราะว่าไม่ได้คุยกันก่อนแต่ก็ถือว่าอ้าก็เป็นเอกสิทธิ์เพราะมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับทางเสียงของคนเอกประยุทธอยู่แล้วนะครับวันนี้มีประชุมสภาพผู้แทนรัฐศดรนะครับท่านผู้ชมครับคุณชัวร์หลีกภัยประธานสภาเนี่ยนัด
ต้องเคารพประชาชนและเคารพตัวเองทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนว่าจะสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกคนเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีอคติอะไรกับพลเอกประยุทธ์แต่นี่คือทางออกของตัวเองเพราะหาทางออกอืม อื่นไม่ได้อีกแล้ว คือสิ่ง
ที่ผมสัญญากับเขาคือผมบอกเขาว่า ผมจะเลือกคุณอนุทินคนเดียว ผิดจากนี้เป็นใครผมก็คงเลือกไม่ได้
ซึ่งผมก็ไปสัญญายาก

ผมก็ต้องทำตามที่ผมสัญญาให้มันบรรลุนะครับ

จริงก็เรียนอยู่ครับ

แต่พรรคก็ ก็ให้คำแนะนำหลายอย่างนะครับ
แต่มันคือผมเชื่อว่าทางออกของแต่ละคนมีแตกต่างกัน
สำหรับผมผมหาทางออกอื่นไม่ได้
นอกจากทำตามที่ผมพูดเท่านั้นเอง

ทุบระเบิดหัวนี่ไม่เอาหมดเลยปะทุกอย่างปะฮะ

ผมก็ผมทำตามหน้าที่ครับ
ผมทำตามหน้าที่อันไหนถูกผมก็ทำ

ผมรักษาคำพูดที่ผมให้ไว้กับคน

คุณสิริพงศ์นี่เขาเป็นนักธุรกิจ

ถ้าใครเคยดูพวกผู้เบาท้ายบ้าน
ทีนี้ปิดท้ายกันที่ฝากฝั่งของเพื่อไทยกันบ้างกับอีกเจ็ดพักร่วมนะคะ
บอกว่าพักเพื่อไทยขอบคุณเจ็ดพักร่วมที่ช่วยกันทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
เพื่อปกป้องประชาธิปไตยหยุดการสืบทอดอำนาจแม้ภารกิจจะยังไม่สำเร็จ
แต่ยืนยันว่าจะร่วมกันทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปทุกช่องทาง
ก็ยังคงยึดมั่นตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชน
ก็เจ็ดพักร่วมฝ่ายค้านตอนนี้ที่มีภูมิใจพักเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ย
ก็ต้องไปดูอีกทีว่าใครจะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน